เชิญยิ้มก็มีวัยรุ่นยกพวกตีกันกับเขาเหมือนกันนะคะ
จนถึงขั้นคอนเสิร์ตเนี่ยต้องยกเลิกกันไปเลยค่ะ

มาเป็นแสนนะครับ คุณครับ หยุดนะครับปรบมือด้วยครับผม คุณครับ ผมไหว้นะครับ ผมไหว้นะครับพี่
คนอื่นเข้ามาสนุกผมไหว้แล้วครับ
ไม่ใช่คาราบาวพวกคุณเลย
อยู่บนผืนแผ่นเดียวกัน คุณรักกันเถอะครับ
คุณตีกันเพื่อ เราไม่ใช่คาราบาว
เรามาด้วยความบันเทิงครับ
สงสารคนที่เขาจ้างเรามาเถอะครับเป็นแสนครับ

จากการมาร้องเพลงจ้างมาร้องเพลงต้องมาจ้างมา

คุณชัดชัยจำเนียนกุลกับวงดนตรีโชคไทยรถแห่เนี่ย
คือคว้าไมค์ออกมาต้องมาพูดห้ามขอร้องนะคะ
แต่ทีนี้เมื่อเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นไม่เลิกอะค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องยกเลิกการแสดงกลางคันไปเลย
แล้วชี้แจงว่าเจ้าภาพเสียเงินเป็นแสนจ้างมาแสดงเพื่อความบันเทิง
แต่กลับมีการตีกันแบบนี้เนี่ยก็ต้องหยุดแสดงชาวบ้านคนอื่นเขาก็อดดูไปด้วยอย่างช่วยไม่ได้นะคะ
แต่คลิปนี้คลิปนี้มันไม่จบแค่นี้มันมีประเด็นดราม่าตามมาค่ะ
เพราะว่าคุณบอลไปเปรียบเทียบว่านี่ไม่ใช่วงคาราบาลคือมีการเอ่ยชื่อวงคาราบาวขึ้นมาว่าจะตีกันทำไม
แฟนเพลงคาราบาลส่วนหนึ่งก็เลยไม่พอใจอีกอะค่ะ
แต่ทางชาวพิจิตรเขาก็มาชี้แจงนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยวงคาราบาวมาแสดงที่จังหวัดพิจิตรก็จะตีกันทุกครั้ง
ทางวงคาราบาลประกาศจะไม่มาแสดงที่จังหวัดพิจิตรอีกนะคะ
ก็เลยคุณบอลเขาก็เลยอ้างชื่อแบบนี้ขึ้นมาก็แบบเป็นกรณีจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณบอลเขาก็เลยพูดขึ้นมา
ก็คงเป็นการต้องการเล่าเฉยไม่ได้เป็นการดูถูกแต่อย่างใดนะคะ
ก็กลายเป็นจุดประเด็นดราม่าไปอีกแต่ยังไงเนี่ยงานคอนเสิร์ตไปเพื่อความบันเทิง
อย่าไปเพื่อไปเหลกันแล้วก็จะตีกันอย่างเดียวนะคะ
ตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มผ่อนคลายเริ่มมีเนี่ยความบันเทิงเกิดขึ้นก็มาตีกันอีก
อย่างที่บอกว่าไม่มีเหตุผลเลยแค่มองหน้ากันไม่ถูกชะตาก็ตี นะฮะก็ตีแล้ว